เรื่องราวที่เกิดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่นนะครับท่านผู้ชมครับ
เป็นเรื่องของอดีตน้องเขยนะฮะที่บุกไปในบ้านของอดีตพี่เมียนะ
พี่สาวภรรยานะครับใช้ค้อนทุบแล้วก็มีดกระหน่ำแทงเขากว่าสิบแผลจนเสียชีวิต
ค่ะคือเขาบอกว่าก่อนที่จะเลิกกันเนี่ยก็ทะเลาะมีปากเสียงกับพี่สาวภรรยาอยู่บ่อย
แล้วก็อ้างว่าพี่สาวภรรยาชอบไปด่าเขาด่าถึงบุพการี
เขาก็เลยโมโหวางแผนเอาไว้เลยว่าพอเลิกกับภรรยาแล้วเนี่ยนะจะไปทำร้ายร่างกาย
คือยังแค้นอยู่ โอ้โหนะ
กลางดึกที่ผ่านมาครับตำรวจสพเมืองขอนแก่นนะฮะ
ก็ไปตรวจสอบเหตุที่มีหญิงเสียชีวิตอยู่ในบ้านหลังหนึ่งที่ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นบ้านปูนสองชั้นนะครับ
กระจกประตูหน้าบ้านชั้นล่างมีร่องรอยถูกทุบแล้วก็มีรอยเลือดเป็นทางยาวในห้องครัว
มีศพผู้เสียชีวิตอยู่นะครับก็คือนางสาวจารุณีเรียวเรืองแสงกุลอายุสี่สิบเอ็ดปี
เสียชีวิตอยู่จมกองเลือดนะฮะสภาพนี่คือ เปลือยนะมีแค่กางเกงชั้นในเพียงตัวเดียวนะครับ
แพทย์นิติเวชโรงพยาบาลศรีนครินชนะสูตรศพนะครับพบว่า
ตามร่างกายนั้นมีบาดแผลถูกแทงด้วยมีดประมาณสิบแผล
แต่ว่าไม่มีร่องรอยการข่มขืนอะไรนะครับแม้ว่าจะมีสภาพร่างกายเนี่ยคือเปลื่อย
มีแค่เหลือแค่กางเกงชั้นในตัวเดียวนะครับจากการตรวจสอบในที่เกิดเหตุ
ตำรวจก็เก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับ ในห้องนอนของผู้ตายที่อยู่บนชั้นสองของบ้าน
มีรอยเลือดไหลเป็นทางลงมาที่ชั้นหนึ่งแล้วก็มีคราบเลือดติดอยู่ที่กระจก
คาดว่าน่าจะเป็นคราบเลือดของคนร้ายนี่ฮะ โอ้โหจุดเกิดเหตุนะครับ
หลักฐานเยอะแยะไปหมดเลยนะครับตำรวจชุดสืบสวน ทราบว่ามีชายต้องสงสัยได้รับบาดเจ็บ
ไปรักษาตัวที่ห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลศรีนครินก็เลยไปตรวจสอบคนบาดเจ็บนะฮะ
ชื่อว่านายกิจสนัทวีระเสียรหรือว่านายอาร์ตอายุ สามสิบห้า ปีเป็นชาวพระนครศรีอยุธยา
ซึ่งในอาร์ตเนี่ยเป็นอดีตน้องเขยของผู้ตายได้รับบาดเจ็บถูกกระจกบาดที่ฝ่ามือข้างขวา
ไปรักษาตัวที่ห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลตำรวจก็เลยคุมตัวเลยเอาไปสอบปากคำที่สพเมืองขอนแก่น
จากการสอบปากคำนายกิจสนะกิจสนัทนะครับนายกิจสนัทรับสารภาพว่าเขาคือคนที่ลงมือฆ่านางสาวจารุณีจริง
ผู้ตายเป็นพี่สาวอดีตภรรยานะฮะที่แยกทางกันไปนานแล้ว ในขณะที่ยังคบกับอดีตภรรยาอยู่
มักจะถูกผู้ตายด่าทอบุพการีอยู่บ่อยครั้งอันนี้เขาอ้างอย่างนี้นะ
แล้วล่าสุดที่มีปากเสียงกันก็คือเรื่องที่ผู้ตายซื้อรถจักรยานให้กับลูกของน้องสาว
แต่ว่านายกิจสนัทเนี่ยเอาจักรยานไปให้ญาติของตัวเองขี่แล้วผู้ตายก็มาทวงถามก็เลยโกรธแค้น
กับภรรยาไปนานแล้วนะแต่ยังหาโอกาสมาทำร้ายผู้ตายอยู่ตลอด หลายครั้งแล้วนะครับ
กระทั่งสบโอกาสครั้งล่าสุดก็คือตีหนึ่งของคืนที่ผ่านมา
นายกิจสนัท ขี่จักรยานยนต์มาจอดที่หน้าบ้านหลังเกิดเหตุแล้วก็ใช้ค้อนทุบประตูเปิดเข้าไปข้างใน
เดินขึ้นไปบนชั้นสองของบ้าน ที่ผู้ตายเนี่ยนอนอยู่กับแม่เพียงสองคน
แต่ว่าระหว่างนั้นผู้ตายอยู่ในชุดคลุมตื่นขึ้นมาก็เลยใช้มีดแทงไปสองสาครั้ง
แล้วผู้ตายวิ่งหนีลงมาที่ห้องครัวชั้นล่างก็วิ่งตามมากระหน่ำแทงอีกหลายครั้งจนเสียชีวิต
หลังเกิดเหตุฝ่ามือข้างขวาของเขาถูกกระจกบาดเลือดไหลไม่หยุด
ก็เลยไปทำแผลที่โรงพยาบาลแล้วก็ถูกจับกลุ่มในที่สุด
ของผู้ตายเอาไปใช้นะครับ แล้วก็ผู้ผู้ผู้ต้องหาเนี่ยได้นำไปให้ญาติของตนเองนะครับน่าจะเกิดการ น่าจะเกิดเกิดเกิดเคืองโกรธเคืองนะครับก็ได้
เข้ามา ใช้อาวุธมีดแทงผู้ตายครับ

เรื่องของการพกอาวุธมีดไปในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
ก็ถูกดำเนินคดีเรียบร้อย
ก็จับกลุ่มได้โดยพลันเลยนะครับเพราะว่าบาดเจ็บเหมือนกัน
ไปจับได้ที่โรงพยาบาลเลยนะคะ